ความเห็นจากคุณผู้ชมว่าจะลดน้ำหนักอย่างไรให้ปลอดภัยโดยไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนครับ
เพราะว่ามีข่าวจากกรณีนี้เกิดขึ้นมากรณีแม่ลูกอ่อนที่จังหวัดอ่างทอง
สั่งยาลดความอ้วนทางออนไลน์กินได้เพียงแค่ สิบสอง วันเท่านั้นเสียชีวิตนะคะ ครับ
จากเหตุการณ์นี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบแหล่งที่มาของยาดังกล่าว
พบว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่ห้องเช่าธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
ไม่ใช่คลินิกหรูหราตามที่อวดอ้างในเว็บไซต์ค่ะ
แล้วก็มีเพียงแค่คนงานแรงงานต่างด้าวบรรจุ

เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ว่าเงินในบัญชีหมุนเวียนกว่าสามสิบสี่ล้านบาทเลยนะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะเห็นยี่ห้อยาแล้วนะ
ถ้าใครรับประทานอยู่ตอนนี้นะคะหยุดซะนะคะ
แล้วยอมรับว่าดิฉันเคยเห็นเคยเห็น ยี่ห้อนี้ในออนไลน์เคยเห็น
เคยเห็นเคยทักมาด้วยจริง
แสดงว่าขายกันอย่าง ไม่สั่งไม่สั่ง เขาเคย
เขาโฆษณาถึงตัวคุณเลยนะในเฟซบุ๊กนะ
แพร่หลายนะคะแล้วก็รู้จักกันเยอะสำหรับยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ
คือเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกวิรชัยก็มีการนำกำลังตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานเลย
เข้าไปทลายแหล่งขายยาลดน้ำหนักออนไลน์ดังกล่าว
เปิดเผยว่าเมื่อแกะรอยจากซองยาที่ระบุว่าส่งมาจากจังหวัดตรัง

และก็ยังพบอีกว่าที่อยู่จริงกับที่อยู่ผู้ส่งเนี่ยไม่ตรงกัน
โดยเป็นเพียงบ้านเช่าไม่ได้เป็นคลินิกหรูหราตามที่อวดอ้างในเว็บไซต์
จึงเข้าไปตรวจค้นก็ไปพบแรงงานต่างด้าวเพียงหนึ่งคน
ทำหน้าที่บรรจุยาใส่ซองที่มีลักษณะเดียวกับที่หญิงแม่ลูกอ่อนกินเข้าไปแล้วเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ยังไปพบใบเสร็จส่งพัสดุยาดังกล่าว มีรายชื่อเนี่ยกว่า ห้าพันหกร้อย คน
ยังมีอีก ห้าพันหกร้อย คนที่ได้รับยานี้ไปนะคะ เยอะมาก อ่า ครับ อืม
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท
และมีการโอนเงินบางส่วนไปยังบัญชีที่จังหวัดกาลสิน
โดยพบว่าผู้โอนเงินมีที่พักในโรงงานยาขนาดใหญ่
และเป็นผู้ส่งยาที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดตรังค่ะ

ถูกต้อง นะคะเป็นเส้นทางที่ตำรวจเขาไปแกะรอยมา นะฮะ
นอกจากนี้ตำรวจจังหวัดกาลสินยังได้ร่วมกับทหารฝ่ายปกครอง
นำหมายค้นไปตรวจค้นบ้านของนางวสพัฒสรสุลำนาจ
อายุห้าสิบสองปีอยู่ในตำบลสงเปลือยที่อำเภอนามน
อันนี้ไปอีกจุดนะ โดยบ้านของนางวสพัฒสอนเนี่ย
รับเป็นเจ้าของบ้านที่หน้าบ้านติดชื่อบริษัทดีดี
ไปพบเครื่องเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเครื่องแยกบรรจุยาและผงยา
มีส่วนผสมของสารไซบลูทรามีน นอกจากนี้ก็ยังมีเม็ดแคปซูลยา
ก็ยังพบโกดังที่ใช้เพื่อการบรรจุยาลดน้ำหนักอีกสองแห่งห่างจากตัวโรงงาน
เนี้ยไปอีกสองกิโลเมตร แต่ละแห่งเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการเผาทำลาย เจ้าหน้าที่ยัง
พบอุปกรณ์ในการชั่งตวงเม็ดยา ผงลักษณะคล้ายกับยาจากประเทศจีน กล่องบรรจุภัณฑ์และกล่องที่เตรียมบรรจุเพื่อส่งต่อ แล้วก็เม็ดแคปซูลยาที่บรรจุแล้ว และยังไม่ได้บรรจุมากกว่า หนึ่งล้านเม็ดคุณผู้ชม
นี่กระบวนการผลิตเขามหาศาลจริงๆนะคะ พลตำรวจโทธินรัตน์เพชรพันศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่า นางวสพัฒศรเนี่ยมีลูกสาวเป็นเภสัชกร
แต่ว่าถูกถอนใบอนุญาตไปก่อนหน้านี้ยอมรับว่าทั้งหมดเป็นยาปลอม
และอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคส่วนกลาง
ส่งตัวผงยามาให้ผลิตและจำหน่าย โดยจะต้องจ่ายรายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาท
ให้กับเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวด้วยอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างที่บอกกับทาง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำรวจก็เลยตรวจยึดยาแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดเอาไว้ตรวจสอบก่อน
โดยผงยาที่มีหลายร้อยชนิดเนี่ยมีการตรวจสอบหาสารเสพติดต่อไปด้วยว่ามีส่วนผสมอยู่ในนั้นหรือไม่อย่างไร
แล้วก็จะเร่งขยายผลหาคนบงการมาดำเนินคดีให้ได้ต่อไปนะคะ ใช่ครับอืม
ทางด้านของผู้ที่รับเป็นของยาเขาบอกเขามีการจ่ายสวยด้วยใช่ไหม อ่าใช่
ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาเนี่ยนะก็ได้มีการสั่งการให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อได้จริง
แม้ว่าข้อมูลเบื้องต้นไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสคบเลย

งานของสคบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เป็นยา

ยามาจากเจ้าหน้าที่สคบส่วนกลางที่ชั้นสี่นั้น
ไม่ได้อยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นห้าของอาคารศูนย์ราชการ
หากอ้างว่าจำหน้าได้มาเลย

ส่วนสาวอายุสามสิบปี
ที่เสียชีวิตจากการรับประทานยา

นี้ที่เขาสั่งผ่านออนไลน์เนี่ยนะคะตอนนี้ศพนะคะ
ทางครอบครัวได้นำศพของนางสาวมรกฏเจริญกิจอายุสามสิบปี
บำเพ็ญกุศลที่วัดแปดแก้ว

หลังจากนำศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
ผลการชนะสูตรล่าสุดสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากระบบหายใจ
ไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ซึ่งทางครอบครัวจะสวดศพหนึ่งวันและชาปนกิจวันนี้ค่ะ
นายวิสุทธิ์ม่วงเจริญสามีผู้ตายรวมถึงครอบครัวผู้ตาย
ฝากแบบนี้เลยนะฝากไปที่เจ้าหน้าที่
ขอให้จับกลุ่มแก๊งที่มาหลอกขายยาลดน้ำหนัก
และทลายแหล่งจำหน่ายให้สิ้นซากเลยนะคุณตำรวจ
เพราะยังเห็นการจำหน่ายอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์อยู่เลย
ซึ่งเชื่อว่าต้องมีผู้ตกเป็นเหยื่อเป็นจำนวนมาก
เมื่อสักครู่คุณมนฤดีบอก ห้าพัน กว่าคนใช่ไหม เนี่ย สามีเขาบอกยังมีอีกเยอะนะ ถูกต้อง ค่ะ

และต้องการให้มีบทลงโทษขั้นรุนแรงที่สุดเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพราะนับว่าเป็นอีกหนึ่งต้นเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าลองดูว่าเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือเปล่า
เห็นไปแล้วว่าเห็นโลโก้ไปแล้วอะค่ะ
หลายคนที่กินอยู่คงจะแบบอ้าวกินอยู่ทำยังไงดี
ฉันเอง อ่า หยุด ยังทัน หยุดดีกว่าออกกำลังกายดีกว่าแล้วก็ควบคุมอาหารดีกว่านะ ค่ะ